ทีนี้ไปดูคลิปงานแต่งกันหน่อยคุณผู้ชมฮือฮามาก
เห็นว่าน่าจะเป็นเคสแรกในประเทศไทย

เจ้าบ่าวหนึ่งคนเจ้าสาวสามคน
เฮ้ยมีอย่างนี้ด้วยเหรอ?

เดี๋ยวไปดูกันหน่อยค่ะ
ผมจะเป็นทาสคุณทั้งชีวิต
คำมั่นสัญญานะพ่อนะ นี่ พ่อชีผมผม

แสดงว่าจะดีเรื่อยๆแล้ว ด้วยมงคลนาม เออแม่ แม่ แม่
อะคนที่หนึ่งเป็นชาติ
คนที่สองดูแลทั้งชีวิต คนที่สามมวยแล้วมั้ง

กันและร่ำรวยกันไปอะทั้งหมดเลยเนี่ยครอบครัวเราในวัฒนะของเราทั้งหมด โอ้โหสามคนเลยฮะ

เออตายแล้วเออดูเขาเท่นะคะเจ้าบ่าวคุณผู้ชม
นี่เมียคนโตกับเมียคนสุดท้อง
มีกันถึงสามคน เรียกว่าเมียคนโต
กับเมียคนสุดท้อง เอาเหรอ เมียคนโตคน

ใครเนี่ย เจ้าบ่าวก็คือคุณสุภ

ไปหมดเลย ค่ะทีนี้เดี๋ยวค่อยเฉลยตอนท้ายนะคะว่าทำไมถึงเจ้าสาวกลายเป็นสามคนซะได้
เอามาดูกันหน่อยนะคะไปทำความรู้จักสมโนครัวเขาหน่อยค่ะ
ภรรยาคนแรกชื่อว่าคุณนุจรินพันกาศอายุสามสิบปีอยู่กินกันมาสิบหกปีแล้วนะคะ โอ้
ลูกสี่คนชายหนึ่งหญิงสาม โอ้โห นี่นี่คนแรกนะ
คนแรก ครับ คนที่สอง คนที่สองคุณพิชยาสุรศรีเรืองชัยอายุสามสิบห้าปี
คนที่สองเนี่ยอยู่กินกันมาเก้าปีมีลูกสี่คนนะคะชายสามหญิงหนึ่ง โอ้โห
คนสุดท้องคนที่สามหมายถึงเมียนะคะคนที่สามลูกคนสุดท้องด้วยค่ะนะคะ
คุณกวินธิดากุลพัทรชัยบูรณ์อายุ สามสิบเอ็ด ปี อยู่กินกันมา เจ็ด ปี
นี่มีลูกสาวหนึ่งคนค่ะ เท่ากับครอบครัวนี้นะ หมอเสือเนี่ย
มีเมียสาม ลูกเก้า มีสาม ลูกเก้าแต่งงานกันวันที่ยี่สิบเก้ามีนาคม
ครับ แต่งงานกันวันที่ยี่สิบเก้าเดือนสามเมียสามลูกเก้า โอ้โห
หมอเสือบอกว่าอ๋อเข้าใจแล้วอ่านมาท่านสุดท้ายประโยคสุดท้าย
หมอเสือบอกว่าเขานับถือศาสนาพรามซึ่งตามประเพณีผู้หญิงต้องมาขอผู้ชาย
แล้วนี่ก็ผู้หญิงก็มาขอผู้ชายนะคะในงานที่ผ่านมามองว่ามันยาก
ถ้าเกิดว่าจะให้ภรรยามาสู่ขอตัวผมเองก็เลยเฉยไม่ได้มีการแต่งงานกันมานะคะ
แต่ฝ่ายผู้หญิงเนี่ยแหมลูกผู้หญิงนะสักครั้งหนึ่งฝันว่าอยากมีงานแต่งก็อะ
อยากมีงานแต่งใช่ไหมงั้นเก็บตังค์เลยให้เมียเก็บตังค์มาขอ
เมียเก็บตังค์มาขอ ให้เมียเก็บตังค์มาขอ และแต่ละเมียเนี่ยก็มาทำเซอร์ไพรส์ไง
มาขอแต่งงานจนได้แต่งงานเป็นงานนี้นะ ถูกต้องค่ะ
แล้วก็ที่ผ่านมาภรรยาทั้งสามคนของหมอเสือนะคะสามัคคีกันมาก

แบ่งหน้าที่กันทำงานเป็นอย่างดีเห็นได้จากการจัดงาน

คุณบางทีเขาบอกว่าถ้าจะมีเมียเยอะนะเขาให้มีเมียเป็นเลขขี้
ทำไมรู้ไหมจะได้ไม่แบ่งฝักแบ่งฝ่ายกันไง
ถ้าเป็นเลขคู่นะมีสองโอ้แบ่งกันละสองคน

แต่ถ้าสามเนี่ยมันจะมีเสียงส่วนมากเสียงส่วนน้อย
เขาอาจจะแบ่งสองแต่อีกคนเป็นกลางก็แบบเออเธออยู่ร่วมกันเถอะ
พี่บุ๊คสอนดอมมาใช่ไหม แต่ไม่ดี

เลขที่เลขเดียวเมียหนึ่งพอแล้ว